แต่ว่าสภาพอากาศในตอนนี้อย่างที่เราเตือนกันทุกวันนะคะ

เมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ำที่เชียงรายเจอหนักเลยค่ะคุณผู้ชม
พายุลูกเห็บ พายุลูกเห็บนะคะที่เชียงรายเนี่ยถล่มทำให้เสียหายไป หก ตำบล ยี่สิบห้า หมู่บ้าน
นี่คุณผู้ชมดูคือขณะที่เราเราท่านท่านร้อนกันเนี่ยนะคะ
ไปสำรวจเนี่ยมีทั้งบ้านเรือนมีทั้งพืชผลทางการเกษตรเสียหาย
หก ตำบล ยี่สิบห้า หมู่บ้าน แล้ววันนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอเวียงป่าเป้า
และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไปสำรวจพื้นที่ค่ะโอ้โหลงมาแบบนี้เลยค่ะ ลูกเกือบจะเท่าเหรียญบาทได้นะคะเนี่ย ลูกเห็บ เหรียญสิบบาทนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะลมพัดแรงมี โอ้
แล้วก็ต้นไม้เนี่ยกิ่งไม้ก็ล้มหักขวางทางจราจรขวางทางสัญจร
ก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปสำรวจนะคะ
ไปจัดการเพื่อที่จะให้สามารถใช้ได้ตามปกติ
เนี่ยค่ะนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเชียงรายนะคะ
ช่วงนี้ก็ยังต้องระมัดระวังกันหน่อยค่ะ